ติดตามกันในตลอดข่าวสุดสัปดาห์

รวมไปถึงขององค์ของกิน

วันนี้ค่ะของกินเปิดประเดิมกันมาเลย
เป็นอะไรอร่อยที่นำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ

ไทยรัฐเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ส่งข้อความมาพูดคุยทักทายกับเราหน่อยนะคะ
ใครมาแล้วรายงานตัวส่งมาบอกก็ได้ว่าสถานที่ไหนเด็ดอาหารอะไรอร่อย
มาร่วมพูดคุยกับเราจัดรายการไปกับเราได้
หลายคนก็ไลน์มาพูดคุยกับเราแล้วแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งไลน์มาพูดคุยกับน้องใบตอง
มักจะมาขอเลขเด็ดนี่แหละ เออ บอกเลยว่าไม่มี
ไม่มีนะ ไม่มีไม่มีวันนี้ของกินอย่างเดียวนะ
ของกินของเด็ดคุณผู้ชมครับพาไปที่แรกที่จังหวัดชนบุรีไปดูนี่เลยครับ

เขาบอกว่ากรอบอร่อยแล้วก็ลีลาเด็ดอีกต่างหากนะครับกรอบ
อร่อยแค่ไหน ฉันซ้อมลีลามาแล้วเมื่อกี้

ได้เลยเดี๋ยวต้องซ้อมหยอดขนมก่อนนะ

นี่เขาต้องละเลงแป้งลงไปก่อน
เห็นไหมแล้วก็ลีลากัน
เกลี่ยแป้งให้มันเท่ากัน
เป็นลีลาการราดแป้งแล้วก็เกลี่ยแป้งอย่างคล่องแคล่ว

ขนมนี่แหละครับโตเกียวกรอบ
โอ้โหหน้าตาแบบนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นนะ
ในการทำแบบนี้ โตเกียวมันจะมีไส้นะคุณ

แต่ที่นี่เขาเล่นฉาบมันลงไปเลย
เป็นแผ่นเลยถูกต้องครับกระทะเลยเออ
แล้วก็เดี๋ยวจะตัดมาเป็นชิ้นให้ดูกันนะครับ
ร้านขายขนมโตเกียวกรอบนี้ครับ
อยู่บริเวณตลาดประมงท่าเรือพลี

มีหนุ่มวัยยี่สิบแปดปีคนนี้ครับ
นายปานทีศรีสวนเจ้าของ
ซึ่งก็บอกว่าส่วนผสมต่างของแป้งของ
ขนมชนิดนี้นะครับเป็นสูตรลับนี่บอกใครไม่ได้แต่ว่าที่สำคัญก็คือลีลาการทำของเขานี่แหละครับ
ละเลงแป้งลงไป ฉาบให้ทั่วพอได้ที่
แล้วก็ตัดแบ่งเป็นสี่เหลี่ยมปุ๊บ
แล้วก็ม้วนมันม้วนมันขึ้นมาเป็นแบบนี้นี่
เจ้าของร้านเขาบอกว่าคิดสูตรขนมนี้เองนะ

เป็นขนมไทยที่คล้ายกับขนมอาโป้ง

เพื่อให้รสชาตินั้นถูกปากลูกค้ามากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ราคาถุงละ๒๕บาท
ส่วนรสนมเนยราคาถุงละ สามสิบ บาทครับ
โดยเขาจะขายอยู่ที่ตลาดประมงท่าพลี

ตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
สำหรับตลาดประมงท่าเรือพลีนะครับจะอยู่ริมทะเลเป็นตลาดประมงเก่าแก่นะ
มีมานานกว่าร้อยปีแล้วนะครับก็เดิมเนี่ยท่าเรือแห่งนี้เป็นท่าเทียบเรือ
แต่ต่อมามีการพัฒนาปรับปรุงโดยจัดพื้นที่ให้ขายอาหารทะเลแบบปรุงสุก
แล้วก็มีโต๊ะให้นั่งกินรับประทานกันแบบสบายใจ
นักท่องเที่ยวต่างชาติก็นิยมมาซื้ออาหารทะเลที่นี่เพราะว่าเป็นอาหารทะเลสดใหม่
และปรุงเป็นอาหารหลากหลายเมนูอย่างเช่นกุ้งเผาปูม้ายำและปลากระพงทอดน้ำปลา
ทานอาหารคาวหวานนะครับได้ที่นี่เพียบเลยไปรับรองนี่ถูกใจอย่างแน่นอนนะน้องใบตองนะ
ใช่แล้วค่ะ โอ้โหมาคุณผู้ชมมาทักทายกันแล้วบอกว่า
น้องใบตองน่ารักตลอดเลยนี่ตื่นมาเป็นอย่างนี้เลยป่ะเนี่ย
ใช่ตื่นมาเป็นอย่างนี้เป็นคนหน้าสด สดกว่าปลาในตลาดเมื่อกี้อีกนะคุณ

ใช่ตาไซ หนังนี่แบบกดแล้วไม่ยุบไม่ยุ่ย

แล้วก็มีคุณผู้ชมส่งมาว่าน้องใบตองขอสองใบ

สองใบนี่เป็นถุงหรือว่ายังไง สองใบ
ไม่แน่ใจอาจจะขอถุงไปใส่ขนมเมื่อสักครู่
จริงต้องดูบอกคุณผู้ชมนะว่าขนมโตเกียวกรอบเมื่อสักครู่
หน้าตาคล้ายกับขนมอาโป้งมาก
เพราะว่าขนมอาโป้งเนี่ยก็จะมีลีลาการทำแบบนี้คล้ายกันนะครับ

รวมไปถึงสูตรขนมที่เขาก็ดัดแปลงมาด้วย
ใช่ดั้งเดิมของชาวภูเก็ต
เอาล่ะเรื่องราวของขนมยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชม
ต้องบอกเลยว่าปัจจุบันนี้เวลาเราจะขายขนม

อย่างร้านนี้ที่จังหวัดสุราธานีค่ะ
เขาก็ทำกล้วยกวนเป็นรูปร่างหน้าตาน่ารัก

ส่วนอีกหนึ่งร้านถ้าคุณผู้ชมติดตามในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ฮือฮามากในโลกโซเชียลก็คือ
วุ้นกะทิน้องหมาที่ปฐุมธานีค่ะ

วุ้นกะทิรูปน้องหมา
ใช่ค่ะร้านนี้ไม่ได้ขายหมาพะโล้แต่อย่างใด

มีส่วนผสมของเนื้อสุนัขนะคะ
มันเป็นขนมหวานที่ทำออกมาหน้าตาแบบเป็นน้องหมาเลยอะเหมือนเด๊ะเลยนะคะ
กะทิน้องหมาหน้าตาน่ารักแปลกใหม่ไม่เหมือนใครแบบนี้
เป็นฝีมือของคุณวิไลวันมีเงินค่ะเจ้าของเฟซบุ๊ควิไลวันบ้านขนมไทยนะคะ
อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเมืองประชาอำเภอเมืองปฐุมธานี
คุณวิไลวันเขาเล่าว่าทำงานเป็นพนักงานบริษัทบรรจุอาหารทะเลค่ะ
ชื่นชอบการทำขนมมาก โดยเรียนรู้แล้วก็ศึกษาวิธีการทำวุ้นกะทิมาจาก ยูทูบ
พอทำเสร็จก็จะแบ่งให้เพื่อนบ้านได้ชิมกันจนได้มีการปรับปรุงรสชาติเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเอง
แล้วก็ขายหารายได้เสริมด้วยการทำวุ้นกะทิ ขายแบบนี้มานานสองปีแล้วค่ะ
ช่วงแรกยังไม่ได้เป็นรูปสุนัขแบบนี้นะ

คือเจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาไปเจอพิมพ์ขนมที่เป็นรูปน้องหมา
ก็เลยลองทำวุ้นกะทิรูปน้องหมา
ส่งไปขายตามร้านต่างค่ะ
ก็เลยมีคนนำภาพวุ้นกะทิน้องหมาแบบนี้

แล้วก็มีคนสนใจสั่งจองกันมากจนผลิตไม่ทันเลยนะ
ยอดเพิ่งวันนี้แบบพุ่งมาแบบตกใจ
คือวันนี้วันนี้คนรู้ จะ ใช่
เนี่ยขึ้นมาพุ่งแบบไลน์แบบเด้งมาแบบทั้งโทรทั้งไลน์แบบทุกอย่าง

ใช่ต้องให้แฟนช่วยกันก็คือตอนนี้ช่วยกันทำแล้วก็จะเน้น
ลูกค้าไปนัดเป็นเสาร์อาทิตย์เลยค่ะ เราก็เลยเอาลองมาทำ
เราก็ลองให้พี่ที่ทำงานแฟนดู
เขาก็บอกเฮ้ยมันเหมือนมากนะลองทำขายดูสิ

เข้ามาแล้วมันมันน่ารักมันเหมือนจริงมันหมานอน นอนหลับสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าเป็นเด็กเนี่ยเด็กจะกล้าเด็กเขาจะกล้าที่จะกินเนอะ
แต่คนโตก็อาจจะมีสองสองสองความคิดว่าแบบมันเหมือนเกินไป ไม่กล้ากิน
แต่บางคนก็แบบต้องมีจิตแข็งนิดนึงในการที่จะกิน
ต้องฝึกจิตค่ะก่อนที่จะทานวุ้นนะคะ
อะมีไม่หมดมีอีกอีกหนึ่งที่นี่คือสุราธานีนะคะ
นี่เป็นกล้วยกวนค่ะคุณค่ะหน้าตาน่ารักเนอะ
ผมนึกว่าช็อกโกแลต ใช่ไหมเหมือนช็อกโกแลตเหมือนบราวนี่อะไรประมาณนี้นะ
มีรูปหมีรูปเป็ดดอกไม้ต่างเป็นสินค้าที่เกิดจากไอเดียของนายสุกิจ
สามสิบห้าปีสองสามีภรรยาชาวสวนกล้วย
ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองนำกล้วยหอมทองที่ไม่ได้ขนาดนะคะ
แปรรูปเป็นกล้วยกวนลวดลายต่างกว่าห้าสิบแบบ
ไม่เหมือนใครค่ะไม่เหมือนกล้วยกวนทั่วไปด้วยนะคะ
ก็เลยทำให้ได้รับความสนใจจากลูกค้าทั้งในจังหวัดแล้วก็ต่างจังหวัด
มีสั่งออเดอร์กันเข้ามาเป็นจำนวนมากเลยนะคะ

จนต้องมีการจ้างพนักงานเพิ่มกันเลยทีเดียวนะคะ
หาวิธีที่ทำตลาดได้ง่ายนะครับ
ถ้าหากว่าขายเป็นเป็นชิ้นเป็นท็อฟฟี่หรือเป็นแบบที่เขาทำอยู่เดิมเนี่ย
ตลาดจะมีเยอะแล้วก็น่าจะขายได้ยาก
ก็เลยแปรรูปให้รูปร่างแปลกๆหน่อย

ตั้งแต่เด็กหนุ่มสาวไปจนถึงผู้สูงอายุค่ะ

กล่องเล็ก ยี่สิบ บาท กล่องใหญ่ สองร้อย บาท โอ้โห
เห็นไหมว่าจะขายของขายอะไรอย่างนี้เดี๋ยว
ปัจจุบันนี้ต้องมีไอเดีย
อย่างคุณผู้ชมส่งมาว่าถ้าเกิดว่าทำวุ้นกะทิเมื่อสักครู่เป็นรูปน้องแมว

มีน้องแมวน้องลิงน้องเสือ

เคยมีคนบอกว่าให้ทำรูปดิฉันออกมาด้วย

ใช่เป็นวุ้นกะทิใบตอง

เอาเป็นน้องใบตองกวนดีกว่า

ฉันว่าดิฉันก็กวนพอตัว
คุณผู้ชมยังไลน์มาพูดคุยกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับแหม

ทำทรงผมเปิดเหม่งข้างบนแล้วโอ้โห

ตบแรงตบแรง เอาล่ะ มันเจ็บมันเจ็บเบา

ช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามครับ ตลอดกินวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
พามาลองรับประทานขนมจีนสไตล์ชาบูค่ะ แต่ขนมจีนสไตล์ชาบูที่ว่าจะเป็นยังไง